เนื่องจากว่ากำหนดการก็คือประมาณบ่ายสองทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังคุณเศรษฐาทวีสินนั้น มีการแถลง นะครับ ใช่
ให้เพสลีลีสด้วยนะครับจะได้เข้าใจตรงกัน ว่าทางรัฐบาลนั้นนะครับ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการเรารายการของพี่อุ๋ยภาคภูมินะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิก็มีโอกาสสัมภาษณ์ทางรัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ด้วยนะฮะ
ถึงความกระจ่างของโครงการดังกล่าวตกลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ
จากเดิมที่ตั้งใจเอาไว้ว่าจะมีการให้เงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
กับประชาชนทั่วประเทศตอนนี้มีการปรับเงื่อนไขเล็กน้อยนะฮะ
โดยเฉพาะหนึ่งก็คือว่าใครที่มีเงินเดือน ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท
จะถือว่าได้รับนะฮะและหรือมีเงินในบัญชีครับ
ไม่เกิน ห้าแสน บาททุกบัญชีนะโดยที่เป็นชื่อคุณ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรวมตรงนี้ครับ
จะทำให้คนที่มีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในประเทศ
จากเดิมเกือบห้าสิบห้าล้านพอมีการปรับเงื่อนไข
จะอยู่ที่ห้าสิบล้านคนนะฮะงบประมาณก็คูณหมื่นเข้าไป
ก็ประมาณห้าแสนล้านบาททีนี้เงินเอามาจากไหนคุณผู้ชมครับ
ในนี้มีรายละเอียดด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายกรัฐมนตรีนั้นได้แถลงผลประเด็นที่ประชาชนอยากรู้มากเลย
คือหนึ่งฉันจะได้ไหม ใช่ใครจะได้บ้าง
ถ้าไม่แจกทั่วหน้าเนี่ยแน่นอนมันต้องมีคนได้คนไม่ได้
และก่อนอันนี้ก็ใช่ไหมครับเปิดเงื่อนไขออกมา
เงินเดือนเกินสองหมื่นห้าอาจจะไม่ได้เกินห้าหมื่นอาจจะไม่ได้
หรือว่าอาจจะให้แค่คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
จนกระทั่งได้ข้อสรุปออกมาตามที่คุณผู้ชมเห็นตามหน้าจอนะครับ
อายุสิบหกปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน
และมีบัญชีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกินห้าแสนบาทนะครับ
ครอบคลุมประชากรในประเทศนี้ประมาณห้าสิบล้านคน
ขณะที่แหล่งงบประมาณที่จะนำมาแจกครับ
จะใช้วิธีการออกเป็นพรบเงินกู้ห้าแสนล้านนะครับ
แน่นอนครับคุณผู้ชมออกเป็นพระราชบัญญัติต้องผ่านกลไกรัฐสภานะครับ
ตามมาตรา ห้าสิบสาม ของพระราชบัญญัติการคลังของรัฐ
โดยรัฐบาลนั้นจะทำการกู้เงินครับ
ขอให้ประชาชนนั้นไม่ต้องห่วง
เพราะรัฐบาลมีแผนจัดสรรเงินงบประมาณ
เพื่อชำระคืนเงินกู้ตลอดระยะเวลาสี่ปีนะครับประชาชนนั้น
จะได้ใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
โดยการโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังขยายพื้นที่การใช้จ่ายเงินครับ
ก่อนหน้านี้บอกว่าตั้งใจจะให้เจาะไปยังพื้นที่ที่ตามทะเบียนบ้านใช่ไหมครับ
ไม่เกินสักสี่กิโลเมตรมั้งแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าสภาพภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่
ก็เลยทำให้ตอนนี้ครับ ก็เลยใช้ในพื้นที่อำเภอตามบัตรประชาชนนะครับ
ก็ขยายขึ้นมาจากเดิม นอกจากนี้นะครับเรื่องของการใช้อำเภอและระยะเวลาก็คือหกเดือน
ถ้าเริ่มพฤษภาคมก็จะไปจบสักประมาณเดือนตุลาคมปลายเดือนตุลาคมนะครับ
ถ้าใช้เงินไม่หมดทำยังไงเงินในส่วนนี้ก็จะถูกกลับเข้าคลัง
ส่วนเงินที่ถูกใช้เข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยสามารถวนได้อีกนะฮะ
จับจ่ายต่อได้จนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยการจับจ่ายสินค้าในร้านที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ
ข้อจำกัดในการใช้เงินครับมีคำถามได้มาหมื่นนึงแล้ว
ซื้ออะไรได้บ้าง ซื้อ อะไรไม่ได้ ใช่นะครับ ใช่ซื้อได้ ทุกอย่างหรือเปล่า
ก็มีข้อมูลออกมาจากทางรัฐบาลคุณผู้ชมครับไม่สามารถใช้นะครับ กับบริการตรงนี้คือ
แล้วก็ไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์นะครับไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยาสูบกัญชากระท่อม
ไม่สามารถซื้อบัตรกำนันบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณี
เพื่อจะไปลงทุนไม่ได้นะครับไม่สามารถชำระหนี้ ไม่สามารถจ่ายค่าเล่าเรียน
ไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะครับซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติ
แลกเป็นเงินสดอันนี้ไม่ได้แน่นอนหรือ ว่าแลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ค่ะ อา
โดยจะเปิดรับทุกร้านค้าครับเข้าร่วมโครงการไม่ได้จำกัดเฉพาะร้านที่อยู่ในระบบภาษี
ไม่จำเป็นต้องจด แวตนะครับดังนั้นบรรดา รถเข็นหาเปร่แผงลอยร้านโชห่วยเข้าร่วมได้หมด
แต่ว่าต้องผ่านการลงทะเบียนรับสิทธิ์แต่ร้านค้าที่จะขึ้นเงินสดได้
รัฐบาลนั้นมีอีกโครงการควบคู่กันไปครับ ชื่อว่าโครงการผลักดัน สิบสาม อุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ
ก็จะอยู่ที่หกแสนล้านโดยรวมโดยประมาณนะครับ
หนึ่งแสนล้านที่ว่านี้ครับมาจากเงินงบประมาณเพื่อจะผลักดันต่อยอดอุตสาหกรรมใหม่ๆและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของประเทศนะครับ
อย่างเช่น ยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมดิจิทัล การเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพ การพัฒนาบุคลากรและการศึกษาครับ
ตั้งใจที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศชาติประชาชนทุกคน
ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น เพื่อทำให้เพื่อนร่วมชาติของเรามีชีวิตที่ดีขึ้น
ผ่านสิทธิ์การใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท
ผมขอฝากนโยบายนี้ให้ประชาชนทุกคน ร่วมกันใช้สิทธิ์ ด้วยความภาคภูมิใจ
เพราะท่านเป็นผู้ร่วมสร้างความมั่งคั่งมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติของเรา นี่ก็คือความชัดเจนนะคะวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงคือจริงๆวันนี้จะต้องแถลงผลงานรัฐบาลแต่เขาไปแถลงเมื่อคืนเพื่อที่จะให้ ครับ
วันนี้ได้โฟกัสกับเรื่องของ Digital Wallet กัน นะคะแล้ววันนี้หลังจากที่แถลงค่ะคุณผู้ชมคะก็ปรากฏว่าถ้าเข้าไปดูความเห็นของประชาชนนะคะชัดเลยก็คือในโลกออนไลน์เนี่ยวันนี้หลังจากนายกรัฐมนตรีแถลงจบก็ปรากฏว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเทรนด์ของ X เนี่ยนะคะ Digital Wallet นะคะ แฮชแท็ก Digital Wallet กอ่าใช่ ลับมาติดเทรนด์อีกครั้งหนึ่ง อื
มีทั้งคอมเมนต์จากชาวทวิตและชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าอ้าวสุดท้ายแล้ววันนี้ก็เป็นเหมือนกับที่
นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกเอาไว้ว่าทำไม่ได้จริง
อันนี้คือความเห็นส่วนหนึ่งนะคะที่ปรากฏในโลกออนไลน์บางคอมเมนต์ก็บอกว่า
พอฟังแถลงของนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตรงตามที่คุณสิริกัญญาดักคอไว้หลายอย่าง
บางคนบอกไม่กู้สุดท้ายก็ต้องกู้มาแจก
ต้องใช้แอปเป๋าตังค์ของลุงตู่
อันนี้ยกมาให้ลองให้ฟังกันดูนะคะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลค่ะ
คุณสิริกัญญารองหัวหน้าพักเก้าไกล
มองว่าการแถลงของนายกรัฐมนตรี
ในวันนี้สุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีใครได้ใช้เงินเลย
เพราะรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบบอกว่า
หากจะใช้เงินที่ไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการ
งบประมาณปกติจะทำได้ในกรณีจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้น
แต่โครงการนี้ยังเห็นความจำเป็น
ยังไม่เห็นความจำเป็นเร่งด่วนขนาดนั้น
ควรให้กฤษฎิกาตีความให้เด็ดขาดก่อน
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยค่ะว่า
หรือรัฐบาลตั้งใจให้เข้าทางนักร้องต่าง

เพื่อเป็นทางลงที่สวยงาม
เพราะว่ามาถึงทางตันแล้ว
ไปฟังมุมนี้ของคุณสิริกัญญากันหน่อยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้มีใครได้เงินจากโครงการนี้เลยแม้แต่บาทเดียวเพราะว่าพรบเงินกู้ที่จะออกนั้นก็เสี่ยงต่อการ
ขัดข้อกฎหมายนะคะทั้งรัฐธรรมนูญ

เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยจะไม่ได้ต้องการให้โครงการนี้สำเร็จ
แต่ต้องการให้เข้าทางนักร้องต่าง
ที่ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความหรือไม่
เพียงเพื่อที่จะเป็นทางลงที่สวยงามที่สุด

ซึ่งมาถึงทางตันโดยสมบูรณ์แล้ว อ่า
ขณะที่นายนิพนธ์พัวพงศกรจาก ที ดี อาร์ ไอ
วันนี้ก็แสดงความเห็นบอกว่า
นายกรัฐมนตรีบอกแต่ว่าประชาชน ห้าสิบ ล้านคน
จะได้ใช้เงินหนึ่งหมื่นบาทในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
แต่ว่าความชัดเจนในรายละเอียดของร้านค้า
ไม่มีการพูดถึงว่าแล้วจะเบิกเงินได้ทันทีไหม

และคิดว่ารัฐบาลไม่มีเงิน ห้าแสนล้านบาท
แต่ว่าเป็นการแปะหนี้เอาไว้
แล้วเอาเงินงบประมาณปีต่อไปมาคืนมาผูกพัน
ขณะที่อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาโพสต์ให้ความเห็นไว้เหมือนกันนะคะว่า
สรุปคือกู้มาแจกทำเป็นพรบเงินกู้ห้าแสนล้านบาท
ผ่านสภาแจก ห้าสิบ ล้านคน สิบหก ปีขึ้นไป

หรือเงินฝากไม่เกินห้าแสนบาท
เริ่มพฤษภาหกเจ็ดถึงเมษายนเจ็ด
อันนี้ก็มุมมองต่างนะคะที่วันนี้สะท้อนออกมาถึงความคิดเห็นของประชาชน
ก็คือว่าเบื้องต้นในส่วนของเงื่อนไขนั้นก็ถือว่านิ่งแล้วล่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้ในส่วนของงบประมาณก็ต้องเข้าสู่สภา
ในส่วนของการออกพระราชบัญญัติเงินกู้ห้าแสนล้านบาทนะครับ
สำหรับการครอบคลุมประชากร ห้าสิบ ล้านคนที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินนะครับ ค่ะ